คุณผู้ชมค่ะต่อไปนี้เราไปดูความฮาของสองแม่ลูก
ลูกฮายอาภาพรและคุณแม่กิมเล้งคุณผู้ชมค่ะ
มิติใหม่ของการซื้อของฝากแม่
ก็ทองท่วมหัวไปเลยสิคะ

แม่ลูกผูกจิตไฮอาภพรกับคุณแม่บังเกิดเกล้าคุณแม่กิมเล้ง
บ้านนี้เขาหยอกกันแกล้งกันเป็นประจำ
จะเข้าขากันเฉพาะวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเท่านั้นล่ะค่ะ
ไปไหนก็คิดถึงกันตลอดตลอด
ซื้อของมาฝากเหลืองอร่ามเป็นสีทอง
เอามากองท่วมหัวเลยจ้า
โหนี่ลูกนี้ล่ะ

เอาออกไป

ๆ

เจาะ